มาดูความคืบหน้านะคะการเสียชีวิตของน้องหญิงเป็นการเสียชีวิตปริศนาที่ตกลงมาจากรถเทรลเลอร์จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
คดีนี้เนี่ยก็มีเป็ดเพื่อนผู้หญิงของน้องหญิงที่ถูกดำเนินคดี
เป็ดก็เป็นคนที่พาน้องหญิงไปเที่ยวผับที่บางปะอินพระนครศรีอุทิยา
เป็ดก็โดนข้อหาสนับสนุนกักค้างหน่วงเหนียวเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนในออฟคนขับรถเทรลเลอร์ที่ในออฟเนี่ยอ้างว่าขับรถเทรลเลอร์พยายามจะไปส่งน้องหญิงที่พัก
แต่น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์จนเสียชีวิต
ออฟโดนข้อหานักก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
ทีนี้เนี่ยทางครอบครัวของในออฟเขาก็ไปเยี่ยมในออฟที่เรือนจำเพราะว่าตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะคะ
คุณพ่อของในออฟก็เลยบอกว่าในออฟเนี่ยเขายังยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้ก่อเหตุเขาไม่ได้ฆ่าน้องหญิง
ตอนนี้เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียไม่มีใครดูแล แล้วก็อ้างว่าเนี่ยบอกพ่อว่าเนี่ยมันมีพยานนะ
มีรถกระบะคันหนึ่งสีขาวมีหลังคากระบะคันนี้เป็นกระบะที่ในออฟเนี่ยโบกเรียก
เรียกให้มาช่วยช่วยตอนน้องหญิงตกลงมาจากรถแล้วอะแล้วกระบะคันนี้เห็นเหตุการณ์หมดเลยว่าออฟไม่ได้ก่อเหตุอะไร เนี่ยค่ะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าถ้ารถกระบะคันนี้ฟังข่าวอยู่แสดงตัวหน่อยไหมมาเป็นพยานหน่อยไหมเนี่ย
อยากให้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพราะในออฟยังคงยืนยันนะคะว่าไม่ได้ฆ่าน้องหญิงทั้งหมดมันเป็นอุบัติเหตุ
พ่อของในออฟก็คือนายสมควรดาราคำนะคะไปกับครอบครัวไปกับทนายความด้วยนะคะในออฟเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้ตายฆ่าคนอื่นโดยเจตนานะคะก็คือฆ่าน้องหญิงนางสาวนารีการยาวิราชอายุสิบเก้าปี
ก็เอาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางปะอิน
เพราะทางครอบครัวยังเชื่อว่าในออฟไม่ได้ฆ่าน้องหญิง เชื่อว่าทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุ
พ่อของนายอ๊อฟบอกว่าวันนี้ไปเยี่ยมอ๊อฟที่เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เครียดนะคะแล้วก็กังวลเพราะว่าเป็นห่วงลูกชายเป็นห่วงภรรยาที่ไม่มีใครดูแล
แล้วก็ยืนยันว่าการเข้าไปเยี่ยมเนี่ยก็ถามเรื่องคดีทุกครั้ง
ก็ยืนยันทุกครั้งว่าไม่ได้ฆ่าน้องหญิงยืนยันทุกครั้งว่าเป็นอุบัติเหตุ
น้องหญิงตกลงมาจากรถเทรลเลอร์เองกระโดดลงมาเอง
ก็ฝากฝากบอกพ่อบอกว่าเนี่ยตามหาหน่อยมีรถกระบะคันหนึ่งสีขาวนะ
มีหลังคาคืออ๊อฟเนี่ยไปขอความช่วยเหลือให้มาช่วยยกน้องหญิงขึ้นรถเทรลเลอร์
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลอยากจะให้พลเมืองดีคนนี้มาแสดงตัวหน่อยได้ไหม
มาเป็นพยานหน่อยได้ไหมสามารถช่วยยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นหน่อยได้ไหม
ก็ไปสอบถามเรื่องลูก ว่าได้ทำ เกี่ยวกับน้องหญิงไหม
ลูกก็ขอยืนยันว่าลูกไม่ได้ทำครับเขาก็เล่าอยู่ครับว่าน้องหญิงได้คุยโทรศัพท์
ด้วยความมืนเมาของเขาบ้างนะครับเพราะว่าเขาก็คุยโทรศัพท์กับญาติเขาตลอดเวลา
พอเขาลงเขาขึ้นมาเขาขับรถออกไปน้องหญิงก็ตกรถแล้วครับ
เขาขอความเป็นธรรมครับ แต่ ก็เรื่องคดีให้พ่อช่วยความเป็น วิ่งเต้นและพูดความเป็นธรรมให้เขาด้วยครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เขาอยู่ในห้องขังครับ
ผมขอ วันที่ น้องอ๊อฟช่วย พาน้องหญิงส่งโรงพยาบาล การุณเวชมีพลเมืองดี
คนหนึ่งที่ช่วยน้องอ๊อฟยกน้องหญิง ขึ้นรถเทรลเลอร์ ให้ขอผมขอให้ออกมาแสดงตน เพื่อเพื่อช่วยเป็นพยานให้น้องอ๊อฟด้วยครับ
ทางเจ้าหน้าที่ เขาจะให้ความปลอดภัยสำหรับท่านครับ
ทีนี้มีอีกประเด็นนึงที่บอกว่ามีการจ่ายเงินสามแสนบาทให้กับตำรวจ
เพื่อให้เปลี่ยนสำนวนคดีจากคดีฆาตกรรม

พ่อของอ๊อฟออกมายืนยันว่าไม่จริงนะคะครอบครัวหาเช้ากินค่ำจะมีเงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้นได้ยังไง
การถูกกล่าวหาแบบนี้ครอบครัวยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง
พ่อของอ๊อฟเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ยอมความนะคะ
ซึ่งศาลก็นัดไต่สวนมูลฟ้อง หนึ่ง ตุลาคม เก้าโมงเช้าค่ะ
ขอยืนยันเลยครับคำนี้ผมไม่ได้ให้ตำรวจ
เพราะว่าครอบครัวครอบครัวของผมทำอาชีพหาเช้ากินค่ำครับ
ผมไม่มีตังค์ขนาดสามแสนหรอกครับผมก็ไม่รู้ครับ
ตอนนี้คลิปมันออกมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมขอยืนยันว่า

ก็ผมยื่นฟ้องทางศาลยุธยาแล้วครับ

ทนายความเวชยันชมภูบุตร
ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยไปเข้าเยี่ยมอ๊อฟนะคะ

แล้วก็มีทีมสืบสวนของกองปราบที่เข้าร่วมพูดคุยกันด้วย
ก็คือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในบางประเด็น

ทุกครั้งที่ไปเจออ๊อฟอ๊อฟก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
เนี่ยนะคะก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานต่างเพื่อไปสู้กันในชั้นศาล
การเดินทางไปยื่นหนังสือต่อพนักงานสอบสวนสพบังปะอิน
ก็อยากจะให้ตำรวจส่งผลชนะสูตรของน้องหญิง
ไปให้สมาคมแพทย์นิติเวศแห่งประเทศไทย
ราชวิทยาลัยพยาธิแพทยศภาตรวจสอบข้อมูล
ให้ตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์วินิจฉัยอีกครั้ง
เพื่อให้เป็นไปตามหลักวิชาการทางนิติเวทย์

มีแพทย์ลงความเห็นแต่เพียงผู้เดียว
รวมถึงไม่ได้ชำนาญทางนิติเวชโดยเฉพาะ
อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้ค่ะ
ประเด็นในการต่อสู้ในคดีนี้นะครับ
ก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการชนสูตรพลิกศพ
แล้วก็ผลเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์สมอง
ซึ่งเราไม่เชื่อว่า ความเห็นอาจจะมีการคาดเคลื่อนได้
เนื่องจากว่านายแพทย์สุรณรงค์
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการให้ความเห็นในคดีนี้เนี่ย
ท่านไม่ได้จบทางนิติเวชโดยตรง
แต่ท่านจบทางพยาธิวิทยา
จึงอยากให้ทางสมาคมแพทย์นิติเวศแห่งประเทศไทย

เป็นผู้บริสุทธิ์หรือเป็นผู้กระทำความผิด
เพื่อจะได้พิสูจน์ประเด็นที่ว่า
ได้พัดตกจากรถแล้วศีรษะกระแทกพื้น
หรือว่าเป็นการถูกฆาตกรรมนะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางครอบครัวของอ๊อฟไปยื่น
ขอความเป็นธรรมกับทางสพบังปะอินนะคะ
ทีนี้พอยื่นเรื่องเอาไว้เนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็รับเรื่องไว้นะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการประสานกับทางตำรวจกองปราบ
รวมถึงชุดทำงานในคดีนี้ค่ะเพื่อดำเนินการแล้วก็ติดตาม
ความคืบหน้าเพราะว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของทุกคนนะคะคนก็ตามข่าวกันมาตั้งแต่เริ่มต้นทางตำรวจก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เท่าที่ฟังหลักหลักจากฝั่งของนายออฟเนี่ยนะคือหนึ่ง
ต้องการหาพยานที่เป็นคนขับรถกระบะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ไปดูกล้องวงจรปิดด้วย
บอกว่ามาช่วยเขายกน้องหญิงตอนที่น้องหญิงพลัดตกจากรถ
สองขอให้มีการชนะสูตรศพน้องหญิงใหม่
เพราะไม่เชื่อถือแพทย์คนแรกที่ชนะสูตร
คือผลชนสูตรที่ออกมาเนี่ยระบุว่าไม่พบร่องรอยข่มขืน
แต่แพทย์เนี่ยที่ชนะสูตรบอกว่า
มันมีร่องรอยลักษณะเหมือนถูกทำร้าย
มีแบบลักษณะมันไม่ใช่เหมือนตกรถอะ
เขาเลยอยากให้ชนะสูตรใหม่ซึ่งเรื่องเนี้ย
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่มาช่วยคดีนี้ให้กับทางครอบครัวของน้องหญิง

แพทย์คนไหนชนะสูตรแพทย์ชนะสูตรแบบไหนอะไรยังไง
มันจะหลุดมาถึงฝั่งผู้ต้องหาได้อย่างไร
ถ้าไม่มีการคุยกันระหว่างผู้ต้องหากับตำรวจ

ผมไม่มีเงินหรอกที่จะไปติดสินบนอะไรตำรวจ

อัจฉริยะบอกว่าไม่ได้บอกนี่ว่าเสียงใคร

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันจริง
ระหว่างตำรวจกับทางผู้ต้องหาเนี่ย

มาต่อสู้คดีมายื่นร้องขอความเป็นธรรม

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ

กรณีที่ทนายความกับครอบครัว
ของนายออฟผู้ต้องหา
คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา

ร้องขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวน

เพื่อขอให้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับนายออฟ

ตรวจสอบเรื่องต่างดังนี้

ให้ช่วยอุ้มน้องหญิงขึ้นรถ
ขอให้ตรวจสอบไปยังแพทยศภา

ขอให้พนักงานสอบสวนรวบรวม

สมาคมแพทย์นิติเวศแห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นแพทย์นิติเวชโดยตรง

เสียชีวิตของน้องหญิงเกิดจากการ

มันต้องไปร้องกันในชั้นอายการ

เพราะถือว่าเป็นการก้าวล่วงการทำงาน

ของพนักงานสอบสวนว่าจะทำตาม

เพราะทุกอย่างมันเป็น

หากไม่มีคนนำข้อมูลลับ

ตำรวจกับแพทย์ที่ชนะสูตรศพผู้ตาย

เงินสามแสนบาทที่มีการ

อาจริยะบอกว่าเรื่องนี้
เขาก็ไม่เคยระบุนะว่าเป็นใคร
พ่อเขาเนี่ยจะไปร้องใครเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ ส่วนพนักงานสอบสวนจะทำตามเขาหรือไม่
มันเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ข้อที่สองก็

ชมรมก็ไม่เคยระบุว่าเป็นเสียงของใคร

ข้อมูลที่เราให้ทาง
การที่ทนายความจะไปอ้างมาตราไหนเนี่ยนะครับ

พินิจของพนักงานสอบสวนที่จะทำหรือไม่ทำ แล้วก็ข้อสี่
การที่เขาจะมาร้องเรื่องแพทย์เรื่องอะไรแล้วแต่นะ
ก็ให้ข้อคิดนิดนึงว่าลำพังคนขับรถเทรลเลอร์นะ
ผมเชื่อว่าไม่มีความคิดได้ถึงขนาดนี้หรอก
ถ้ามันไม่มีคนที่คนมีสีเนี่ยอยู่เบื้องหลัง
เราทราบมาว่าในการประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับ
มีคนมีสีเนี่ย ในห้องประชุม
แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ในห้องประชุมด้วย

ทำไมถึงมาอยู่ฝั่ง คู่กรณีได้ก็ลองคิดเอาเองแล้วกัน
อย่างไรก็ตามนะครับคุณอัจฉริยะบอกว่า

จากท้องที่สพบังปะอินไปเนี่ย
ตอนนี้ไปอยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาค๑
แล้วก็กองปราบที่มาเร่งรัดให้ก็ถือว่าคดีคืบหน้ามากนะครับ
คาดว่าตำรวจจะส่งสำนวนให้กับพนักงานอายการได้

แล้วก็เชื่อว่าที่สุดแล้วเอาผิดกับนายออฟได้อย่างแน่นอน
แม้ว่าจะมีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้านคดี
ให้รื้อสำนงสำนวนอะไรอยู่หลายเรื่องก็ตาม

ทั้งฝั่งในออฟผู้ต้องหากับฝั่งครอบครัวของน้องหญิงผู้เสียชีวิต